เสื้อคลุมสีดำหนึ่งตัวเปื้อนเลือดอยู่นะครับแล้วก็มีคราบเลือดอีกเพียบเลยฮะ
พบศพนางสาวฉุงซือยี่นะครับอายุ สามสิบสี่ ปี
นี่ขนาดเบลอนะ ตามร่างกายถูกแทง ยี่สิบเจ็ด แผลครับ
ส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลภูมิพล ผู้ก่อเหตุคือนางสาวถังจุน
อายุสามสิบหกปีนั่งรอมอบตัวอยู่มือเปื้อนเลือดเต็มไปหมดนะครับ
นำตัวส่งสอนอทุ่งสองห้อง นางสาวมะลุนนะครับ
เป็นแม่บ้านนะฮะแม่บ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่าบอกว่า
เห็นแล้วล่ะเห็นทั้งคู่เนี่ยกินอาหารด้วยกันที่ร้านสเต็ก
พอเดินมาในห้องน้ำได้ยินเสียงทะเลาะกัน
ผู้ก่อเหตุใช้มีดที่พกมาแทงเขาที่หน้าท้องของผู้ตายหนึ่งครั้ง
แล้วผู้ตายเนี่ยนะหนีเข้าไปในห้องน้ำ
ผู้ก่อเหตุตามเข้าไปกระหน่ำแทงคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหเธอบอกเธอเห็นเธอตกใจเธอร้องให้คนช่วยนะครับ
เธอบอกเธอช็อกมากฮะ
อยู่ตรงนี้นี่ แล้วก็ไปแทงในห้องน้ำแบบแทงไม่ยั้งเลย เออไล่เข้าห้องน้ำเลย ใช่ ใช่เขาแทงกันไม่ยั้งเลยแค่นี้แหละเราเห็นแค่นี้ โวยวายเฉย หมายความว่าแทงกันนี้แล้วก็คือไล่ไป คนคนตายหนีไปห้องน้ำเหรอ เขาวิ่งแล้วคนก่อเหตุไล่ตามไป เขา เราฟังได้สับไหมว่าพูดไทยหรือพูดจีน คนจีนคนจีนพูดจีน ใช่โมโหเออเหมือนเขาทะเลาะกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่คือน้ำเสียงคือดูโมโห
พี่ว่าเขาคงพกมีดมาแหละเพราะมีดมันไม่ใช่ของสเต็ก

ไม่มีค่ะปกติเลยเขาก็ทานด้วยกันเห็นเขานั่งคุยกันทานกันอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีปฏิกิริยาอะไรก็ยังตกใจอยู่ว่าทำไมออกไปแล้ว แป๊บเดียวเอง

คนที่ออกไปที่แรกก็เป็นคนที่ตาย
คนที่ใส่เสื้อแดงที่หลังก็ออกตามไป
คือพอเกิดเหตุปั๊บเนี่ยรอปภไปคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้ทันทีนะ

ซึ่งขณะนั้นผู้ก่อเหตุก็ตกใจตัวสั่นนะฮะ

นายอัครวิทย์ให้ข้อมูลบอกว่า
ซึ่งส่วนใหญ่คนจีนจะตั้งกลุ่มขึ้นมาเพื่อแลกเปลี่ยนกันนะครับ
เขามีเพื่อนคนจีนอยู่บ้าง
พอจะทราบว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมีปัญหาทางสมอง

จะพิมพ์ข้อความหยาบคายลงในกลุ่มและส่งภาพถ่ายด้วย
ลักษณะประจานคาดว่าอาจจะเป็นการนัดเจอกับผู้ตายเพื่อเคลียร์หรือเปล่า
อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ส่งผู้ก่อเหตุนะครับไปทำแผลก่อนที่มือขวา
เพราะว่าไปโดนเส้นเลือดใหญ่นะครับ
จากนั้นเนี่ยจะนำตัวมาสอบสวนผ่านล่ามนะครับ
จะให้ได้ข้อได้จริงแล้วก็ดำเนินคดีต่อไปครับ